เดี๋ยวพาไปนี่บ้างดีกว่าไปทำบุญไหว้พระกันไปพบกับตำนานค่ะ
พระศักดิ์สิทธิ์ลอยน้ำคู่เมืองสมุทรสงครามครับ
ติดตามกันให้ได้นี่ไปเจอกับหลวงพ่อบ้านแหลมครับ
เขามีเรื่องราวให้ได้ติดตามด้วยนะแต่จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันเลยครับ
เรื่องราวความเชื่อในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่วัดเพชรสมุทรวรวิหาร
หรือวัดหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงคราม
ที่นี่มีคนกล่าวไว้ว่าหากไปถึงเมืองสมุทรสงครามแล้ว
ไม่ได้ไปกราบหลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็เหมือนไม่ได้มาเมืองสมุทรสงคราม
หลวงพ่อบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของชาวสมุทรสงคราม
มีตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่ามีพระพุทธรูปสามองค์เป็นพี่น้องกันลอยตามน้ำมา
หลวงพ่อบ้านแหลมอัญเชิญขึ้นประดิษฐานณวัดบ้านแหลมหรือวัดเพชรสมุทรวรวิหารจังหวัดสมุทรสงคราม

เป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาท หล่อด้วยทองเหลืองปิดทอง บริเวณฐานพระบาทมีดอกบัวรองรับพระบาทอยู่บนแท่นฐานแข้งสิงห์ซึ่งก่อสูงประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร
ส่วนองค์พระสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ลักษณะเด่นก็คือพระพุทธรูปปางองค์นี้มีพระพักตร์งดงามคล้ายพระพักตร์ของเทพบุตร
โดยมีคนเคยกล่าวไว้ว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้มีรูปพระพักตร์เป็นเทวดา
และถือว่ามีเทพหรือเทวดาเข้ามาสิงสถิตรักษาอยู่ในองค์อย่างแน่นอน
หลวงพ่อบ้านแหลมมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือของชาวสมุทรสงครามและประชาชนทั่วไป
มีการเล่าขานกันมาว่าสมัยก่อนเมื่อผู้ใดได้รับความเจ็บป่วยหรือทุกข์ร้อนประการใด
ก็มากราบนามัศกาลบนบานต่อหลวงพ่อ
ความเจ็บป่วยหรืออาการทุกข์ร้อนนั้น
ก็พลันหายไปหรือไม่ก็ทุเลาเบาบางลง
จนเป็นที่นับถือของประชาชนทั่วไป
แม้แต่ชาวจีนที่เข้ามาพึ่งบรมโพธิสมภารก็พากันนับถือเป็นอันมาก
พวกละครชาตรีหรือละครไทยและงิ้วที่ประชาชนหามาแสดงจะพบเห็นอยู่เสมอ
ซึ่งว่ากันว่าพวกละครหรืองิ้วที่แสดงถวายนี้
ถ้าไม่รำถวายมือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมซะก่อน
บางคนถึงกับชักดิ้นชักงอหรือมีอันเป็นไปต่างๆ
จึงเลยเกิดเป็นธรรมเนียมประเพณีว่า
ก่อนจะแสดงเรื่องราวต่างๆต้องรำถวายมือต่อหลวงพ่อเสียก่อน
เป็นการสักการะ
หลวงพ่อบ้านแหลมจึงเป็นมิ่งขวัญ
ของชาวสมุทรสงครามมาจนตราบเท่าทุกวันนี้